รายการตลอดข่าวเช้านี้เราก็ไปเสาะแสวงหามุมดีค่ะ
ให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยให้กับครอบครัวของน้องนี้ด้วยนะคะ
ในการที่จะส่งพลังเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีกำลังใจขึ้นมา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะเราไปดูกันหน่อยดีกว่า
ก็แล้วแต่เขามีการส่งกำลังใจยังไงกันบ้างนะคะ
โดยจะเป็นภาพการ์ตูนน่ารักมากมายเลยนะคะคุณผู้ชม
นี่ค่ะถึงเราจะไม่รู้จักกันแต่ก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะ
ก็จะเป็นภาพที่มาจากภาพที่เขาถ่ายกันไว้
เป็นภาพจริงเอามาวาดเป็นการ์ตูน
รวมถึงภาพบรรยากาศต่างนะคะที่แล้วแต่บุคคลที่จะแสดงออก
เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นภาพเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่กำลังระดมให้ความช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามคนอย่างเต็มที่เลย
ไม่ใช่เฉพาะเฉพาะที่ไทยนะต่างประเทศเขาก็มาเหมือนกัน
ใช่ค่ะทุกคนก็ยังมีความหวังนะคะ
อยากให้กำลังใจทั้งครอบครัวของน้องทั้งสิบสามคน
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกส่วนทุกฝ่าย
กำลังช่วยกันอย่างเต็มความสามารถด้วยนะคะ
จริงมีอีกหลายรูปเลยนะที่ผมไปเห็นในโซเชียลนะครับยังมีอีกเยอะ
หลายคนนะครับต่างก็ให้กำลังใจน้องแล้วก็โค้ชนะครับ

แต่ละคนที่มีความสามารถในการวาดภาพ
ไม่ว่าจะเป็นนักวาดภาพมือสมัครเล่นหรือมืออาชีพต่างก็
ถอดหัวใจออกมาถ่ายทอดเป็นความรู้สึกแบบนี้
ให้กำลังใจว่าอย่ายอมแพ้สู้นะให้ออกมาให้ได้
เหนือจากความสวยงามที่ภาพถ่ายทอดออกมาแล้ว

มีน้ำใจอย่างที่บอกค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้จักกันนะคะ
แต่ว่าน้ำใจของคนไทยที่หลั่งไหล

มันมากมายจริง

ข่าวนี้คุณผู้ชมติดตามได้ทั้งวันกับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
เราจะก่อติดสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย

แล้วก็ร่วมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กันด้วยนะครับ
ผ่านทางหน้าจอของเราช่องทางไลน์คุณผู้ชม
เดี๋ยวจะขึ้นข้อความให้แล้วเราก็จะอ่านกันไปด้วย
เพื่อเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กันและกันนะครับ

ขอเป็นหนึ่งประโยคให้กำลังใจหรือไม่ก็หลายคำหลายประโยคก็ได้

เป็นกำลังใจให้กันผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี

หรือว่าสแกน คิว อาร์ โค้ดมุมจอนี้ก็ได้แล้วนะคะ
รวมไปถึงช่องทางทางเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเรา
คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ให้กำลังใจทั้งครอบครัวทั้งเจ้าหน้าที่
รวมไปถึงน้องทั้งสิบสามคนด้วยได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ